ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดสระบุรี
ว้าวสระบุรีเขามีของดีของเด็ดที่นั่นนะครับ
แล้วที่สำคัญนี่เลยต้นตะเคียนเก่าแก่ที่นั่นเขามีความผูกพันกับที่ที่หนึ่งที่มีความเป็นตำนานของเสาให้

แต่ก่อนอื่นไปที่วัดสูงตำบลเสาให้อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี

ที่นี่เขาจัดงานประเพณีส่งน้ำพระและอาบน้ำแม่ย่าตะเคียน
เป็นตะเคียนตำนานเสาร้องไห้นั่นเอง
ประเพณีถือว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนะ
จัดทุกปีครับตรงกับวันที่ยี่สิบสามเมษายน
ซึ่งปีนี้เขาก็จัดเป็นปีที่หกสิบเอ็ดแล้ว
ก็ผ่านมาแล้วล่ะวันที่ยี่สิบสามนี่คือภาพบรรยากาศที่เขาจัดผ่านกันมาแล้วนะครับ
ภายในพิธีก็จะมีการส่งน้ำหรือว่าอาบน้ำหุ่นรูปปั้นแม่ย่าตะเคียน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่นี่ เออ มีการส่งน้ำเรียบร้อยนะครับ
ก็มีสงน้ำรูปปั้นแม่ย่าตะเคียนแล้วก็เสาตะเคียนรวมไปถึงกราบ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณวัดสูงแห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เขาว่ากันว่าที่เนี่ยเขาเคารพบูชาเจ้าแม่ตะเคียนนี่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งตะเคียนเสาร้องไห้เนี่ยเขาเป็นตะเคียนที่ชาวบ้านเคารพบูชากันอย่างมาก
เชื่อกันว่าเป็นตะเคียนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่นานกว่านับร้อยปีนะ
ตำนานเขาเล่ากันมาเนิ่นนานมาแล้วคุณผู้ชมครับว่าตะเคียนต้นนี้เป็นเสาตะเคียนโบราณ
ที่มีตั้งแต่สมัยในช่วงการสร้างกรุงเทพเป็นราชธานี

คือเป็น เป็นเสาตะเคียนเป็นต้นตะเคียนที่ลอยทวนน้ำมา
เนื่องจากว่าเขามีตำนานเล่าว่าตะเคียนนี้สร้างอภินิหารเอาไว้เพราะว่าไม่ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นเสาเอกในการสร้างปราสาทราชวัง

นั่นแหละครับนางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนี้ก็เลยออกอาการน้อยใจ

แสดงอิทธิฤทธปฏิหารลอยถวนน้ำมานะเขาเล่ามาแบบนั้น

จุดตรงนี้เนี่ยนะครับในช่วงเวลากลางคืนชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงร้องไห้

บริเวณนี้เลยเป็นที่มาในการถูกขนานนามว่าสาวร้องไห้ในยุคนั้นนะ

แล้วทีนี้มันก็เนิ่นนานผ่านกันมาเรื่อยคำมันเลยกร่อนกร่อนเสียงกันไปเรื่อยก็เลยเพี้ยนมาเป็นเสาให้

จนปัจจุบันนี้เองที่จังหวัดสระบุรีที่อำเภอเสาให้นี่ครับ

คือตำนานที่เล่าให้ฟังกันมานะครับแล้วก็นอกจากนี้แม่นางตะเคียนเนี่ยเสาให้ที่เป็นตำนานต้นนี้ยังเป็นที่ร่ำลือในความศักดิ์สิทธิ์ว่ากันว่าแม่นางตะเคียนนั้นใจดี

อีกหนึ่งจุดศักดิ์สิทธิ์นะครับของชาวจังหวัดสระบุรี
ก็จะมาขอพงขอพรกันแล้วก็นำเรื่องราวความเชื่อมานำเสนอกันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็ถ้าสนใจก็ไปกันไปไม่ได้ห่วงห้าม
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
ดิฉันชอบนะตรงที่ว่าประเพณีวัฒนธรรมแต่ละท้องที่เนี่ยเขามีเรื่องราวมีสตอรี่อะพูดง่ายนะคะ
ก็มีที่มามันทำให้เราเนี่ยได้เห็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็จะได้รู้ซึ้งถึงคุณค่าในแต่ละท้องที่ด้วยนะคะ ครับ
สุดยอดเลยจริงนะคุณผู้ชมนะ